เป็นศึกทะเลาะวิวาสของ เมียตำรวจอยู่แฟลต์เดียวกันเลย
คุณผู้ชมเคยมีข้อพิพาทกันว่าวัวเนี่ยวัวของฝั่งหนึ่ง
ไปชนกระบะของอีกฝั่งหนึ่งเป็นรอยเลย ทีนี้ก็มีการด่าทอด่าทอกัน อืม
ฝั่งนึงเนี่ยได้ยินเข้าเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง

และกำลังด่าผู้ก่อเหตุไฟแลบเลยนะ แต่ในคลิปเนี่ยจะไม่เห็นหน้าผู้เสียหายครับ ทั้งสองคนนี้ด่ากันรุนแรงครับ แล้วมีประโยคนึงบอก ไม่มีการศึกษาเนี่ย
โอ้โหฝ่ายคนก่อเหตุก็คือผู้หญิงเสื้อแดงทนไม่ไหวปรีเข้ามาเลย
ถอดรองเท้าปลาใส่ผู้เสียหายที่ถ่ายคลิปอยู่
ระหว่างนั้นครับสามีของทั้งคู่ก็พยายามห้ามปรามกันฮะ
แต่ละฝ่ายก็ห้ามเมียตัวเองไปแล้วคลิปมันก็ตัดไปครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตอน สอง ทุ่มที่แฟลตตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
หลังเกิดเหตุครับผู้เสียหายก็คือนางสาวรจนายืนสุขอายุ ยี่สิบหก ปีเธอเป็นพยาบาลนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจครับให้ดำเนินคดีกับนางทัศนันย่าปล้องอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งก็เป็นคนที่ใส่เสื้อแดงแล้วก็ปรีเข้ามาทำร้ายนั่นแหละ
ที่ไปแจ้งความคือให้ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ทีมข่าวเราพยายามติดต่อผู้เสียหายเพื่อจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเธอไม่รับโทรศัพท์นะครับ
ไม่เป็นไรฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็ได้คุยกับแม่ของนางสาวรจนา
ซึ่งเป็นผู้เสียหาย แม่ของคุณรจนาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดจากว่า วัวของคู่กรณี
มาชนกระบะของคุณรจนาซึ่งเป็นลูกสาวของแม่
ทีนี้กระบะเป็นรอยบุบเลยนี่แม่ชี้ให้ดูฮะ
มันบุบตรงแถวประตูรถแต่เคลียร์กันยังไงก็ไม่ลงตัว
ครับอันนี้แม่เล่านะแล้วลูกสาวเนี่ยโอ้โหรักคันนี้มากรัก
รักกระบะคันนี้มากเพิ่งจะไปถอยป้ายแดงมาเมื่อไม่กี่เดือนเอง
ส่วนที่ไปแจ้งความก็เพราะว่าถูกบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ครับคือตอนแรกในคลิปยังด่ากันก่อนนะ
เออยังใช้วาจาด่ากันอยู่แต่ก็ด่ากันรุนแรงเหมือนกัน
สุดท้ายมันลามมาเป็นการทำร้ายร่างกายอะพี่ปุ้ยฮะ
มีทั้งถูกตบด้วยถูกถีบที่ท้องด้วย
ลูกสาวแม่ก็บาดเจ็บไปมีรอยเขียวช้ำที่แขนด้วยครับ
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่ฝั่งคุณทัศนันก่อนเลย
คุณทัศนันเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุบอกว่า
อาศัยอยู่แฟลต์เดียวกันกับคู่กรณีมานานกว่าสองปีแล้วนะคะ
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนอืมจนกระทั่งมาวันหนึ่งเนี่ย
วัวที่ตัวเองเลี้ยงไว้เนี่ยเดินไปแถวรถของคุณรจนา
แล้วก็สังเกตเห็นว่ารถเนี่ยเหมือนว่ามีรอยบุบนิดหนึ่งอะค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงอีกฝั่งนึงก็เลยเรียกแฟนนุ่มของตัวเอง

มาดูรถของฝั่งคุณรจนาครับ
แล้วก็ถามว่าวัวของเธอเนี่ยวัวของคุณทัศนันเนี่ย
ชนเข้ากับรถกระบะของฝั่งคุณรจนาหรือเปล่า
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คำตอบเพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
คือไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์อะนะ
หลังจากนั้นแฟนนุ่มของคู่กรณี

ก็แชทไลน์มาคุยกับสามีของคุณทัศนัน
โดยเรียกร้องเงินค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอาล่ะทำยังไงเธอก็เลยโอนไปให้ครั้งแรก
ครั้งที่สอง ห้าร้อย ก็ครบละ
แต่หลังจากนั้นสี่วันรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น
จู่อีกฝ่ายทักแชทมาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรียกร้องค่าซ่อมรถเป็นเงินสองหมื่นบาท
คุณทัศนันเนี่ยเธอเห็นว่ามันเกินไปหรือเปล่า

เกิดจากวัวของเธอจริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา

ด่าทอแบบเสียหายก็เลยทะเลาะกันทุกวันเลยนะ
แล้วจุดที่มันทำให้เธอฟิลขาดแล้วไม่ไหวจริงก็คือ
วันเกิดเหตุครับเธอได้ยินหญิงสาวพูดกับแฟนนุ่มที่หน้าห้องพัก
แล้วมันมีประโยคนึงพี่เบิร์ตเหน็บไปถึงเธอ
บอกว่ากล้วยมันดำก็เอาไปทิ้งสิรู้จักมีมารยาทในสังคมบ้าง
รู้จักมีมารยาทในสังคมบ้างครับพี่ปุ้ยฮะ
พอเธอได้ยินดังนั้น พึบออกมาจากห้องเลยโต้เถียงกลับไปเลย
เรื่องมันก็เลยเป็นแบบในคลิปนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ส่วนที่คู่กรณีกล่าวหาว่ามีการถือท่อนเหล็กไปทำร้ายนางทัศนัน
อ้างว่าจริงแล้วเธอถือไปไล่หมาจรจัดที่กัดกันในบ้าน

เพราะว่ามีแฟนหนุ่มที่เป็นตำรวจคอยยืนบังอยู่
ส่วนรอยเขียวช้ำของคู่กรณีก็เธอเชื่อว่า
น่าจะเป็นจังหวะที่ล้มลงไปอาจจะไปโดนรถมอเตอร์ไซค์

ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบปากคำ
แต่ถ้าตำรวจเรียกเมื่อไหร่เนี่ยเธอบอกนะพร้อมเสมอ
เดี๋ยวจะไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับ